ในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ

กับเหตุโจมตีหลายระลอกแล้วก็ล่าสุด

ระเบิดฆ่าตัวตายทางตอนใต้ของประเทศ

เกี่ยวกับความปลอดภัยของประชาชน
แม้ว่าเบื้องต้นจะมีเพียงเหตุการณ์เดียวที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มติดอาวุธไอซิส
แต่ก็ได้ทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามถึงมาตรการในการรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว
นี่คือภาพจำลองเหตุการณ์ขณะผู้ลิภัยชาวซีเรียวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายหนึ่ง

บริเวณด้านนอกสถานที่จัดงานเทศกาลดนตรีในเมืองอันสบาร์ก
แคว้นบาวาเรียทางตอนใต้ของเยอรมนี
ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บถึง สิบห้า คน
ในจำนวนนี้อาการสาหัส สาม คน
ประชาชนราว สองพันห้าร้อย คนต้องอพยพออกจากพื้นที่
รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ปฏิเสธไม่ให้ชายรายนี้เข้าไปภายในงาน
เนื่องจากไม่มีตัวชมการแสดง
ชายชาวซีเรียรายนี้เดินทางเข้าเยอรมนีเมื่อสองปีก่อน
และพยายามทำเรื่องขอลีภัยเมื่อปีที่แล้ว
แต่ไม่ผ่านการอนุมัติจากทางการเยอรมนี
โดยได้รับอนุญาตให้อาศัยอยู่ได้ชั่วคราว
และกำลังจะถูกเนรเทศต่อไปยังประเทศบัลแกเรีย
นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่า
มือระเบิดเคยพยายามก่อเหตุฆ่าตัวตายมาแล้วด้วยกันถึงสองครั้ง
และเคยเข้ารับการบำบัดรักษาปัญหาด้านสุขภาพจิต
ขณะที่ล่าสุดรัฐมนตรีมหาดไทยของแคว้นบาวาเรียเปิดเผยว่า
ผู้ก่อเหตุได้ทำการสวามิภักดิ์ต่อผู้นำของกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอิรักและซีเรีย หรือไอซิส
หลังจากที่เจ้าหน้าที่พบหลักฐานเป็นวิดีโอในโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์พกพา
เหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่เกิดขึ้นครั้งนี้นับเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงครั้งที่สี่ที่เกิดขึ้นในเยอรมนีภายในเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์
ถัดจากเหตุผู้อพยพชาวซีเรียแทงหญิงตั้งครรภ์ชาวโปแลนด์ด้วยมีดปลายแหลมจนเสียชีวิตในเมืองรอตลิงเกน
และมีผู้บาดเจ็บอีกสองคนเมื่อวันอาทิตย์ ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะถูกจับกุมตัวในเวลาต่อมา
ด้านตำรวจระบุว่าอาจเป็นเพียงอาชญากรรมที่มีต้นเหตุมาจากความรักความหึงหวง
ส่วนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเยาวชนชายชาวเยอรมันเชื้อสายอิหร่าน ก็เปิดฉากกราดยิงประชาชนที่ห้างสรรพสินค้าในเมืองมิวนิก
จนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต เก้า คน บาดเจ็บ ยี่สิบเจ็ด คน ก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตายหลังก่อเหตุ
ซึ่งจากการสอบสวนพบว่ามีการวางแผนมานานนับปี และเขาก็หมกมุ่นกับการก่อเหตุรุนแรงลักษณะนี้
โดยในตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัววัยรุ่นอัฟกานิสถานอายุ สิบหก ปีคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของมือปืนเอาไว้สอบสวนเพิ่มเติมแล้ว
เนื่องจากมีรายงานว่าทั้งคู่ได้พบกันก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ผู้อพยพชาวอัฟกานิสถานวัย สิบเจ็ด ปี ก็ก่อเหตุใช้มีดและขวานทำร้ายผู้โดยสารบนขบวนรถไฟในเมืองเวิร์สบวก ทางตอนใต้ของเยอรมนี
ส่งผลทำให้มีผู้บาดเจ็บ ห้า คน ก่อนที่มือปืนจะถูกวิสามัญฆาตกรรมเสียชีวิต โดยกลุ่มไอซิสก็ออกมาระบุว่าอยู่เบื้องหลังการก่อเหตุในครั้งนี้
เหตุการณ์นองเลือดที่เกิดขึ้นติดต่อกันในเวลาเพียงไม่นาน ส่งผล ให้เกิดการตั้งคำถาม เกี่ยวกับ ค วามป ลอดภัย รวมถึงมาตรการในการรับมือ โดยนายซิกมากาเบรียล รองนายกรัฐมนตรี Ist ähm, Syrer nach Syrien.
เล็งที่จะทบทวนกฎหมายการครอบครองอาวุธปืนในประเทศ รวมถึงสมาชิกสภาจากพรรครัฐบาล ที่เรียกร้องให้รื้อฟื้นมาตรการควบคุมชายแดนขึ้นใหม่
แต่โฆษกรัฐบาลยืนยันว่ายังเร็วเกินไปที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายเรื่องผู้ลี้ภัยของประเทศ
ทั้งนี้เยอรมนีถือเป็นจุดหมายปลายทางหลักของผู้ลี้ภัย และผู้อพยพชาวซีเรียที่ต้องการเดินทางเข้ายุโรป
เห็นได้จากการที่ในช่วง ห้า เดือนแรกของปีนี้ มีชาวซีเรียถึงกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน เดินทางหลั่งไหลเข้าไปในเยอรมนีแล้ว
ตีสิริเสวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน